นี่แหละครับวันนี้เข็มขัดจะอยู่ที่ประเทศไทยหรือกลับไปอยู่ที่รัสเซียครับ
โอ้โห แลกกันตลอดนะครับ
แล้ววันนี้ต้องชื่นชมครับวาลาดิเมียร์เปลี่ยนเกมเปลี่ยนสไตล์เป็นฝ่ายบุกเข้าใส่ครับ

ทางด้านเพชรสายลุงพยายามจะประกบในมากขึ้นครับ
ดูครับจิ้มด้วยซ้ายเติมด้วยขวาฉากวนนี้ออกมาแล้ววงในลัดตีเลยครับ
มาเป็นชุดเหมือนกันครับทางด้านเพชรสายลุง

After three rounds of action, we go to the judges' scorecard for the winner, Blue Corner เพชรสายรุ้งศิษย์เจสายรุ้งเอาละครับได้แชมเปี้ยนคนใหม่แล้วครับ